เป็นผู้ชายคนหนึ่งอาชีพเป็นคนขับรถสามล้อเครื่องนะฮะ
เกิดอาการกรัดมันขึ้นมาไปฉุด

แล้วก็มีการจับศีรษะของคุณยายกระแทกกับพื้นด้วย
ครับนะฮะตำรวจภูทรโพกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณในซอยทางเข้าวัดบ้านใหม่ครับเมื่อวาน

ใจหญิงชราซ้ำยังทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ
ผู้เสียหายคือนางนิตยาศรีพนมอายุเจ็ดสิบสองปี
ขวัญภาวะมากหน้าตาปูดบวมปากและศีรษะแตกครับแล้วก็
ที่หน้ายังมีรอยฟกช้ำร่างกายก็มีรอยฟกช้ำเหมือนกัน
ผู้เสียหายกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
คือคุณยายคนนี้เดินอยู่ตามลำพังในซอยเปลี่ยว
จากนั้นมีคนร้ายขี่รถสามล้อเครื่องรับจ้างตามมาประกบ
ลงจากรถมาแล้วก็ฉุดคุณยายไปกระชากไปปลุกปั้มลวนลาม
หวังจะข่มขืนแต่คุณยายดิ้นขัดขืนและร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ
ถูกคนร้ายชกหน้าแล้วก็จับศีรษะโขกกำแพงครับ

ชาวบ้านก็แจ้งรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายไปแล้วว่าเป็นชายอายุสักห้าสิบปีครับ
ขี่รถสามล้อเครื่องทะเบียนจำได้ด้วยนะฮะ

ราชศรีมาตำรวจก็จะแกะรอยให้ได้เร็วที่สุดนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้พาผู้เสียหายไปส่งโรงพยาบาลแล้วเพื่อดูอาการต่อไปนะครับ